แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าคนพูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วสำหรับกรณีนาฬิการูของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ
แถลงว่าสรุปแล้วผลการตรวจสอบเรื่องนี้ออกมายังไง
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าก็ตามคาด หลายคนบอกว่าไม่แปลกใจที่ออกมาแบบนี้ โดยปปชนะคะก็บอกว่า พลเอกประวิตรไม่มีความผิดกรณีไม่แสดงบัญชีถูกต้อง
เพราะมีหลักฐานเชื่อได้ว่านาฬิการูทั้ง ยี่สิบสอง เรือนนั้น ยืมเพื่อนมาจริงๆค่ะ
แม้ไม่ปรากฏเอกสารการซื้อขายว่านายปฐวาทเป็นผู้ซื้อนาฬิกาดังกล่าว
แต่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา
ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ที่ยึดถือทรัพย์สินนั้นไว้เป็นการยึดถือเพื่อตน
จึงต้องด้วยบทสันนิษฐานตามกฎหมายดังกล่าวว่านายปฐวาทสุขศรีวงศ์เป็นเจ้าของนาฬิกาตามภาพข่าวจำนวน ยี่สิบเอ็ด เรือน
และได้ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืมใช้ในโอกาสต่างๆตามที่ปรากฏในภาพข่าว
ประกอบกับนายปฐวาสสุขศรีวงศ์ได้ให้เพื่อนคนอื่นยืมใช้นาฬิการาคาแพงด้วย
จึงรับฟัง ว่าเป็นการกระทำโดยปกติของนายปัทวาสสุขศรีวงศ์ที่ช่วยเหลือดูแลกลุ่มเพื่อนเก่าโรงเรียนเซนคาเบียนที่สนิทสนมกัน
ต้องสนิทกันเบอร์ไหน คือจากที่ข้อความปปชแถลงคือเป็นเรื่องปกติที่นายคนนี้ทำกับเพื่อนที่เรียนด้วยกัน อ๋อเรียน
โรงเรียนเดียวกันรุ่น เดียวกัน เป็นเพื่อนสนิทกัน ที่เซ็นทะเบียน
คืออันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราหยิบยกมานะคะ
ในการแถลงมติคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
ที่พิจารณารายงานผลการแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้น
กรณีการครอบครองนาฬิการูยี่สิบสองเรือน
แล้วก็แหวนของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จต่อปปชหรือเปล่า
ซึ่งมติของปปชเนี่ยห้าต่อสามค่ะ
ที่เห็นว่าไม่มีมูลเพียงพอที่จะระบุว่า
เป็นการจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ เพราะอย่างที่บอกนาฬิกาทั้ง ยี่สิบสอง เรือนเลยนะคะ ยี่สิบสอง เรือนเลยนะ ทั้งหมด อืม
เป็นของนายปัทวาสสุขศรีวงศ์นักธุรกิจชื่อดังซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพลเอกประวิตรตั้งแต่เรียนเซนคาเบรียลมาแล้วค่ะ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านมีคำถามอยู่ในใจว่า
ทำไมแบบเพื่อนเข้าใจดีจัง
กรณีการครอบครองแหวนประดับที่มีมูลค่าจำนวนสิบสองวงเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ไม่จำเป็นต้องแสดงในบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
จากบิดา ขณะที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบัน สามวงนะ ส่วนที่เหลือตรวจสอบอืม
พบว่ามีเพียงแหวนรุ่นแหวนวัตถุมงคลที่มีมูลค่าไม่มากนักนะครับ
มีรายงานด้วยว่าสำหรับปปชเนี่ยเสียงข้างน้อยสามคน
ประกอบไปด้วยนางสาวสุภาปิติจิตติขออภัยครับนางสาวสุภาปิยจิตติ
นางสาวสุวนาสุวรรณจุธะแล้วก็พลตำรวจเอกสถาพรเหลาทองเนี่ย
มองว่าเมื่อพยานหลักฐานยังไม่ครบสมบูรณ์ควรจะดำเนินการสอบสวนต่อไป
ก็เลยแบบเอ๊ะเนี่ยฮะเนี่ยผลมันออกมาก็ยังแบบคลางแคลงใจอยู่เล็กน้อย
อืมแต่อย่างที่บอกว่าประชาชนหลายคนก็ตบเข่าฉาดอะ
ว่าแล้ว อะไรแบบนี้ ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้ นะฮะ
ซึ่งนางทิชานนครอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ในผู้ล่ารายชื่อให้พลเอกประวิทย์รับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยการลาออกจากตำแหน่ง
ก็โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวนะคะว่า
ประวัติศาสตร์จะบันทึกเรื่องนี้ไปชั่วลูกชั่วหลาน
เหมือนชนะแต่แพ้แล้วและแพ้ตลอดกาล
ปิดท้ายด้วยผู้ชายคนนี้ที่หลายคนถามถึงเหลือเกินนะคะ
หลายคนคิดถึงว่าเขาหายไปไหน
ไหนฮะนี่คุณชุวิตนี่คุณชูวิทย์ซีคุณไงน้องมิ้นคุณชูวิทย์โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวถึงกรณีนี้ด้วย
บอกว่า ตัวคุณชูวิทย์เองเนี่ยถูกปปชชี้มูลว่ามีเจตนาจงใจปกปิดทรัพย์สินจากการลืมรายงานหุ้นเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ก็เอาไปเปรียบเทียบกับคดีนาฬิการูของพลเอกประวิตรนะคะคุณคุณชูวิทย์บอกว่า อ่านแล้วอย่าไปซีเรียสปปชสอบมาตั้งนานก็ได้แค่นี้จริงๆ
มันเป็นกฎหมายพิเศษคนธรรมดาอย่างพวกเราไม่เข้าใจจริง
นี่ถ้ารู้ว่ายืมแล้วรอดแบบนี้ผมไม่สารภาพให้ติดคุกหรอกแม่คิดแล้วมันช่างน่าเจ็บใจจริงๆ
ไตล์คุณชูวิทย์ก็คือจริงแล้วล่าสุดที่คุณชูวิทย์โดนสั่งจำคุกไป สามสิบ วันหรือประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ย
ก็คือกรณีที่ว่าลืมรายงานทรัพย์สิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนี่แหละค่ะก็เลยโดนสั่งจำคุกไป
คุณชุวิตบอกว่าแม่ถ้ารู้ว่ายืมแล้วทำได้ก็จะยืมกับเขาบ้างเหมือนกัน
สุดท้ายก็ตามคาดใช่ไหมอืมนะฮะ